แต่ว่าถ้าใครบอกยังไม่จุใจอยากจะไปขอพรจากท้าเวสสุวรรณ
จะพาไปถึงสองที่ด้วยกันค่ะ
ที่แรกนะคะที่จังหวัดนี้เลยปราจีนบุรีค่ะ
งานนี้คุณริวจิตสัมผัสไปร่วมพิธีบวงสวงด้วยนะคะ

ไปดูตรงนี้ก่อน โอ้ไม่ไปที่อื่นแล้วนะ

ต้องบอกอย่างนี้ว่าพิธีบวงสวงทุกครั้งก็จะมีนางรำมาไล่รำสวยงามแบบนี้
ที่แห่งนี้คือวัดกระแจตำบลท่างามอำเภอเมืองปาจีนบุรีนะคะ
มีการทำพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณค่ะ
ขนาดความสูงนะคุณห้าเมตรเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร

ยืนตรงานอยู่หน้ามนตบริมแม่น้ำปราจีนบุรีค่ะ
และนี่คือเครื่องเส้นไหว้เขาจัดชุดใหญ่เลยนะ

งานนี้ค่ะพระครูพระสุเมธธรรมริขิตค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกระแจท่านเป็นประธานในพิธีเจิมบายสี
และพรามก็ทำพิธีบวงสวง
และยังนิมนต์พระเกจิดังมานั่งปรกรอบพิธีบวงสวงด้วย
ต้องพันรอบปิดดวงตาอย่างนี้เหรอ?
แปลกดีเหมือนกันในขั้นตอนนี้เรายังไม่เคยเห็นกันเลยนะคะ
จะต้องมีการทำพิธีเบิกเนธอีก

แล้วนี่ก็คือลักษณะขององค์ทาเวสวันที่นี่สวยงามเหมือนกัน

จากพระเกจิดังแล้วแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ที่มาร่วมงานแล้วค่ะ
ยังมีนายปานระวัตรลิ่มรัตนอาพรรู้จักกันไหม

นี่คือ คุณริวจิตสัมผัส ปกติเราจะพูดแต่ชื่อฉายาใช่ไหมคะ
ปกติเนี่ยก็จะรู้จักในชื่อคุณริวจิตสัมผัสก็มาร่วมพิธีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ของคนที่เลื่อมสายศรัทธาท้าเวสุวรรณนะคะ
จะได้มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภในโอกาสต่อไป
วงสวงกันแล้วก็มีโอกาสก็มากันที่วัดกระแจจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ส่วนที่สุพรรณบุรีค่ะ

ท่านเป็นประธานในพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณ

ก็คือเท้าโชคดี

ขออภัยจริงพูดถึงยักษ์คู่ยิ่งแดงยิ่งเขียวคู่กัน

แต่ว่าใครก็ตามนะที่เริ่มสายศรัทธา
ก็อยากจะบอกว่าที่นี่ก็จะเป็นท้าเวสวันที่แปลกเหมือนกัน
เพราะเป็นปางถือกระดานชนวนหนึ่งเดียวในไทย

เพราะว่ามันมีผ้าสามสีเจ็ดสีผูกอยู่เยอะ

เออก็เล่าให้ฟังเผื่อมีโอกาส
โอกาสต่อไปก็จะได้ไปดูด้วยตานะคะ
ท้าเวสวรรณเนี่ยปฏิสถานอยู่หน้าองค์พระเจดีอายุเก่าแก่

แล้วเขาก็เชื่อกันค่ะคุณผู้ชมว่า
ผู้ใดที่ได้มากราบไหว้ขอพรเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ก็เลยทำให้มีประชาชนมาร่วมพิธีกันมากมายทีเดียวนะคะ
และแน่นอนค่ะว่าหลังจากทำพิธีบวงสวงเสร็จแล้ว

ชาวบ้านก็ต้องไปถ่ายรูปสิ ถ่ายรูปอะไรก่อน นี่เลขหมายปลายประทัด จุดกันปุ้ยปงปังปงปังแต่เขาก็มี อะไรครับ